ไปดูคลิปที่พูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์นะคะ
มีการวิพักษ์วิจารณ์ในแง่มุมต่างก็เป็นคลิปเหตุการณ์
รถสองคันเขากระทบกระทั่งกัน
ระหว่างที่มีการขับรถบนถนนค่ะ

แต่เอาล่ะดูคลิปเบื้องต้นกันก่อนแบบนี้นะคะ
เจ้าของคลิปที่นำคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
เขาบอกว่าเขาขับรถขับมาจากคลองปลาปลา
มุ่งหน้าไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
และเมื่อสักครู่กำลังจะเลี้ยวขวา
ปรากฏว่ารถเก่งคันหน้าขับปาดขึ้นมาแซงซ้ายขึ้นมา

เบรกแบบนี้ คนขับก็ลงมาคุณผู้ชม คือจอดสนิทเลยอะ
คนเสื้อม่วงเนี่ยลงมา นั่นถือปืน
เล็งเลยค่ะที่เล็งมาเนี่ยคือปืนนะคุณผู้ชม
แต่เคราะห์ดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไร
เจ้าของคลิปเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์
โพสต์ให้เราได้ดูกันว่าคนแบบนี้มันก็ยังมีอยู่นะ
แล้วก็ข่าวแววตามรายงานข่าวบอกว่า
ชายเสื้อม่วงที่เอาปืนมาเล็ง
เป็นข้าราชการระดับสูงของคณะกรรมการป้องกัน
และปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชด้วย
เอาล่ะเรื่องนี้มีการตรวจสอบแล้วนะคะ
ใช่หรือไม่เดี๋ยวเรารายงานให้ทราบอย่างแน่นอน
นี่เป็นคลิปที่เกิดขึ้นค่ะ
คือเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่า

แล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่มีการกระทบกระทั่งกันมา
พอผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมเสื้อม่วงเนี่ย
ลงมาจากรถเอาปืนมาเล็ง
สักพักหนึ่งก็มีผู้หญิงที่อยู่ในรถก็ลงมาด้วย
แล้วก็ตอบว่าว่าขับตามมาทำไม
แล้วก็มีการโบกไม้โบกมือให้ถอยถอยรถออกไป
ผู้ชายคนนี้คือลักษณะเอาปืนมาข่มขู่อะค่ะ
จังหวะนั้นเองก็มีรอปภเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ที่ชายเสื้อม่วงคนนี้คุณผู้ชม
ซ้ายมือมีรอปภมาช่วยไกลเกลี่ย
หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมา

มุมแรกก็คือผู้ชายเสื้อม่วงแหม่ใจร้อนเกินไป
แค่การขับรถกระทบกระทั่งกันถึงขั้นต้องเอาปืนมาเล็งกันแบบนี้เลยเหรอ
อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะจริงแล้วในคลิปมันไม่มีเสียง
มันไม่มีคลิปเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะมากระทบกระทั่งกัน
คนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยเขาไปมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า
อันนี้เป็นการตั้งคำถามจากสังคมนะคะ
แต่ว่าล่าสุดที่มีรายงานข่าวบอกว่าผู้ชายเสื้อม่วงเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับรามการทุจริตแห่งชาติ
เรื่องนี้นะคะคุณวรวิทย์สุขบุญ
เลขาธิการคณะกรรมการปปชบอกว่าตอนนี้รู้ข่าวแล้วนะ
แล้วก็มีการสั่งการให้นายพิเศษนาคพันธ์
ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชไปตรวจสอบ
แล้วก็รายงานข้อเท็จจริงมาที่ตัวเองถ้าเกิดว่าใช่แน่นอนนะคะ
ว่าก็ต้องถูกลงโทษตามกฎระเบียบของ ปปชนะ อืม ค่ะ